ร้องได้ให้ล้าน
เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิต
ก็อยากใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
เจียมตัวว่าเราคือใคร
แค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟ
ครับจบไปแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
เพลงนี้เจ้าตัวบอกว่าเพิ่งซ้อมเมื่อเช้า

ไม่น่าจะมีติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ
แต่ก็ฟังด้วยความหวัดเสียวนะ

ครับผมเต้นโอ้โห

ตัวเล็กก็เปี๊ยกเดียวเองไม่รู้เอาใจจากไหนมาสู้นะ

ที่จะต้องสู้กับความกดดันบนเวทีตรงนี้นะ
ใช่นะฮะผู้ใหญ่ยังแย่นะครับ
ผู้ใหญ่บางคนยังรับไม่ได้ยังร้องผิด
บางทีขึ้นมาร้องผิดเพลงแรกกลับบ้านเลยก็มีเยอะ
เราไม่ใช่คนแข่งยังใจเต้นแรงขนาดนี้
แล้วคนแข่งนี่เขานิ่งมากเลยนะฮะ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ปรบมือให้น้องใบเตยนะครับ ใช่แบบเชียร์กันสุดใจเลยแล้วเจ้าตัวนี่กระโดดตัวปิวเลยนะ กระโดดแบบฟิวเลยอะ ใช่ชื่นใจจริงๆค่ะร้องได้ใน กระโดดแบบโอ้โห กระโดดจะลอยขึ้นไป
ลงที่สองค่ะรับแล้วค่ะสองหมื่นบาท ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะครับ
ตั๊กกะแตนชนระดาก็เป็นเพลงที่สร้าง

อีกเพลงหนึ่งทีเดียวนะครับเพลงนี้
สิกมาก แม่ใบเตยเวลาอะไรที่มันประสบความสำเร็จมันประดังประเดเข้ามาเนี่ยมันมีความสุข ซึมซับ

นี้เอาไว้ให้เต็มที่นะครับเพราะว่านานมันจะเกิดขึ้น
เราสัมผัสเราริมรสมันเอาไว้เยอะนะครับ

คุณย่าจะได้ไม่ต้องแบบทำงานแล้วก็เก็บแล้วก็ส่งมาเป็นเวลายาวนานอย่างนี้

ถ้ามันจบสิ้นแบบนี้นะถ้าเราใช้สี่หมื่นจบ
คุณย่าลองทำแบบเดิมคือเก็บให้ได้เดือนละสี่พันต่อไป
ก็จะกลายเป็นมีเงินเดือนละสี่พันค่ะ

แต่ว่าเราไม่สามารถทำให้เรื่องเงินนอกระบบจบได้ภายในวันนี้ค่ะ

ว่าจะสามารถทำตามเป้าและปลดหนี้นอกระบบได้หรือเปล่า
ในจำนวนเงินสี่หมื่นบาทที่ตั้งเป้าไว้ค่ะ

รู้สึกว่ามันจะ ไม่ห่างไกลเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าเหลือตัวช่วยอีกสามตัวน้องใบเตยยังไม่ได้ใช้เลย
เหลืออีกแค่เพลงเดียวเพลงเป้าหมายนะครับ

ก็กลับมาเชียร์น้องใบเตยคนนี้ได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไป

มีอีกหนึ่งรายการที่ดีเหลือเกินอยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ

อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

แล้วพบกับเราได้นะครับทั้งสองวันเลย

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ปู่กับย่าเขารู้ไหมว่าเราไม่ได้อิ่มหรอกแต่ว่าเรากินน้อยเพื่อให้ปู่กับย่าเขาอิ่มกว่าเรา ปู่กับย่าไม่รู้ค่ะ ก็เขาบอกว่าเขากินไม่เยอะค่ะ เขาก็หนูทานแค่นี้แหละแม่หนูกลัวหนูอ้วน ทุกวันนี้ที่บ้านลำบากกันแค่ไหนลูก ลำบาก

ขายของแล้วค่ะแม่ไม่มีตังค์ลงของแล้ว เพลงนี้ที่น้องหวังไว้ว่าถ้าร้องได้สำเร็จ
จะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับคุณย่า

เห็นใบหน้าแล้วคิ้วขมวดเลยนะน้องใบเตย
ใบเตยจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บิน
สู่รัง